ผมเชื่อว่าท่านตามข่าวกันอยู่

ผู้ชายคนนี้เป็นหลานชายวัยยี่สิบสี่ปี

แล้วก็ยิงตาเนี่ยจนเสียชีวิต
นะฮะเมื่อวานนี้ใครเห็นก็บอกโอ้โหมัน

ดูภาพเลยนะฮะตำรวจตามเจอตัวแล้วนะครับ

พร้อมกับปืนลูกโม่จุดสามแปดหนึ่งกระบอก
นี่นะสพบ้านด่านลานหอยนะฮะ
ในลีฟนะครับชื่อจริงคือยศพัฒน์

แต่ดูสภาพแล้วเนี่ยแบบดู

การกล่าวอ้างของเขาเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

อ่าเดี๋ยวหาภาพไว้แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงย้อนไปดูก่อนนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุสลดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เช้าเมื่อวานนี้ นายลีฟยศพัฒน์นะฮะ วัยยี่สิบสี่ปีหลานชายของบ้าน
อารวาสอยู่ในบ้านบ้านอยู่ที่บ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งก็เป็นบ้านที่อยู่กับตากับยายด้วย แล้วก็แม่ด้วยนะฮะ ค่ะ
นี่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมแม่เขาพยายามไล่ออกจากบ้าน
แล้วจะขอดูว่ามีปืนอะไรหรือเปล่าที่กุมเอาไว้
เดินหนีแล้วก็เตะทำลายข้าวของเลยนี่พานไปทำร้ายคนในบ้านอีก
อะเดี๋ยวดูคลิปตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีตั้งแต่แบบ
ตอนที่เขาเริ่มแบบอัดคลิปแล้วก็ไล่กันเลย

ลงไปเดี๋ยวนี้

โอ้ย ลูกโดนโกงไปห้าสิบกว่าไร่โดนแจ้งความจับไม่เห็นกี่หนแล้วแม่เสียใจด้วยมึงไหม
ไปลงไปลูกลงไปนี่บ้านเขาบ้านเขาไปอยู่บ้านตัวเองไป ไปอยู่บ้านตัวเองไป ลงไป
ครับ อันนี้บ้านยายบ้านตานะจะมาทำคนอื่นได้ยังไง
ถ้ามึงยิงแม่แม่ก็ตายยิงเลย เอา มีปืนไหนแล้ว
เพราะว่าเขาโอ้โหทำลงทำร้ายแม่ทำร้าย
คนในบ้านเนี่ยฮะ คือตอนแรกแม่ก็พูดดีๆด้วยเพราะว่าเห็นว่า
อายุเท่าไหร่นะ ยี่สิบสี่นี่โวยวายเป็นเด็กสี่ขวบเลยนะ ยี่สิบสี่
ตัวเองไปไปลงไปครับนี่บ้านตาบ้านยายหนูไปอยู่บ้านหนูนะ
บอกมีปืนที่ไหนล่ะ

แล้วไปเห็นกระเป๋าเห็นเอวแบบพยายาม
เห็นไหมสุดท้ายมีปืนจริงนะฮะนี่ไป
ข้าวของในบ้านสุดท้ายเขาก็ลงจากบ้านไป

ใช่ที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์ไว้แล้วก็มีรถไถของตายายอะ
เอาดูกล้องวงจรปิดหน้าบ้านตรงนี้นี่แหละโอ้โห

คือตากับยายก็ออกมาที่หน้าบ้านนี่ตาก็ถือมีดเอาไว้ในมือเห็นไหม
ไม่ไว้ใจหลานชายแล้วแม่ก็นั่งอยู่นะฝั่งขวามือเนี่ยกล้องไม่ค่อยเห็น

อ่ามาไล่ลูกชักปืนออกมาเนี่ย ทำจะจ่อยิงอยู่ทีแล้วยิงจริงๆฮะ

โอ้โหมันซึ่งหน้าเลยค่ะพี่อุ๋ย
คือทีแรกเนี่ยชักปืนออกมาจากจากกระเป๋าจากเอวเนี่ย
แล้วทำท่าจ่อยิงเนี่ยตายังไม่คิดว่าหลานจะยิงจริงนะฮะ
คือทุกคนเอาจริงทุกคนก็ดูท่าทีแหละที่ไม่เข้าไปใกล้
เพราะไม่รู้ว่าจะอลวาดเดี๋ยวจะโดนตีโดนทำร้ายอะไร

ก็ไม่คิดว่าจะทำขนาดนี้

คุณตาประดิษฐ์อายุหกสิบแปดปีนะฮะท่านผู้ชมครับ

คุณยายก็อายุหกสิบหกปีคุณยายวรวรรณ

ก็คือนางมาลัยวัยสี่สิบหกปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้นะครับ

นี่คุณตานะฮะในลีฟก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป

เมื่อคืนนี้ตำรวจสพบ้านด่านลานหอยนะครับ
ที่สุโขทัยก็ไปไล่จับกลุ่มได้
ตอนขี่จักรยานยนต์หนีไปเรื่อยเนี่ย
ไปเจอเนี่ยห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุเก้ากิโลเมตร
คุมตัวได้ตอนสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
แต่ยังพูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะ
เหมือนกับยังยังคลั่งยังไม่ส่างจากฤทธิ์ยานะครับ

เช้าวันนี้ที่โรงพักษ์สพบ้านด่านลานหอยนี่ฮะ
ตำรวจนำตัวในลีฟออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหา
ก็หา เอาหงอาหารมาให้กิน เอาของให้กินเหรอคะ
ก็ต้องดูแลนั่นแหละใช่ไหมตามหลักมนุษยธรรมการดูแลผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัว
ก็ พอจะพูดคุยอะไรได้บ้างเนี่ยฮะยกมือไหว้ตำรวจที่เอาของมาให้กิน
ในลีฟเนี่ย บอกกับตำรวจว่าที่ทำลงไปเพราะป้องกันตัว
หลายครั้งแล้วปืนที่ใช้ก่อเหตุก็ปืนตานั่นแหละที่ตาเนี่ย
เอามายิงใส่เขาแต่เขาแย่งมาได้ แล้วก็อ้างไปถึงว่า
เคยถูกตาเนี่ยเอารัฐเอาเปรียบนะ เคยทำนาห้าสิบกว่าไร่ตาก็มา
ยึดไป แต่ขอยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายยายนะที่ยายบอกว่า
เขาเคยบีบคอยายแทบตายเลยเนี่ย ยายเนี่ยใส่ร้าย
โอ้โห นี่นะ
ป้องกันตัวแล้วถ้าดูจากวงจรปิดก็คือ ยังไม่มีใครทำอะไรเลยนะ
มีแต่เขาถือมีดไว้ป้องกันตัวของเขาเอง
อยู่ห่างด้วยแล้วคนถือมีดคือแม่ส่วนตาเนี่ยถือเหมือนเป็นด้ามเสียมหรืออะไรสักอย่าง

ไม่ได้มีท่าทีเงื้อจะตีจะฟาดจะอะไรเลยนะ

อันนี้เขากล่าวอ้างนะฮะ

วงจรปิดของโรงพักเมื่อคืนนะฮะ

แต่กว่าจะเอามาสอบปากคำกันรู้เรื่องก็ต้องช้า
แต่ก็อ้างไว้อย่างที่บอกอะใช่ไหม
ทีนี้ในวันเกิดเหตุเนี่ยในลีฟอ้างว่าอย่างนี้ฮะ
บอกว่าลืมโทรศัพท์เอาไว้บนบ้าน

ไปหาแม่ไม่ยอมให้ไปเอาโทรศัพท์
ก็เลยบุกขึ้นไป แล้วมันก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้น ยืนยันว่าหลังจากยิงตาแล้วเนี่ยไม่ได้คิดหนี
แต่นั่นเนี่ยน้องมิ้นลีฟบอกผมขี่รถจะไปมอบตัว
แต่ที่วิ่งวิ่งวิ่งไปนั่นก็คือยังไงวิ่งลืมรถเลยนะ
แล้วกว่าจะเจอนี่สี่ทุ่มนะมอบตัว คือหลงทางหรือเปล่าคะหรือไง

แล้วบอกที่ถูกจับเนี่ยแม่ตอนนั้นก็ อยู่ระหว่างทาง
แล้วก็มาตำรวจมาเจอซะก่อนก็เลยโดนจับนะฮะ
ตอนที่กำลังถูกคุมตัวแล้วแบบเดินออกจากห้องสืบสวน
เข้าห้องขังอะไรพวกนี้แล้วเอามาสอบสวนเนี่ย
เขาบอกว่าเขาขออยากขอความเป็นธรรม
เขาบอกคุณวิมลวันว่าพี่ผมขอความเป็นธรรมให้ผมด้วย

ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าตา

อยากจะบวชหน้าไฟให้ตา
ทำไปผมต้องป้องกันตัวด้วยครับ ครับเพราะเขาเขายิงผมหลายรอบแล้วครับ
ทุบผมแน่ครับผมรู้ครับ อยากไปขอขมาเขาไหม กล้าไปใช่ไหม อยากครับ กล้าไปครับผมอยากจะบวชหน้าไฟแกด้วยซ้ำ
ผมยังไม่ได้บวช แต่ที่ทำลงไปคือเราก็เสียใจ ครับ เดี๋ยวขอบทางไป เห็นว่าก่อนหน้านั้นเราเคยจับยายกดน้ำด้วยใช่ไหมบีบคอ ไม่ใช่ครับนั้นอันนั้นคือข้อกล่าวหาล้วนๆเลยครับ
เขาแจ้งจับผมครับแต่เขาไม่ให้ผมไปตามพยาน มาสู้
คดีแล้วไม่ให้ผมแจ้งความเขาไม่ให้ผมแจ้งความกลับ
ครับ ครับเขาเขาไม่ยอมให้ แจ้งความกับยายด้วย
บอกอ้างว่าตาเนี่ยจะทำร้ายก่อนตานี่หกสิบแปดแล้วนะฮะ

ที่บอกว่าตาจะฆ่าเอาปืนมายิงหลายทีอันนี้เกิดขึ้นจริงไหมต้องถามคนในครอบครัว

โอ้โหสำนึกผิดอยากจะไปบวชหน้าไฟให้ตา

คือต่อให้ลิฟต์พูดออกมา

เพราะส่วนใหญ่บางทีติดยานานมันหลอนอะ

ไม่เคยจะบีบคอยาย ไม่ได้ความเป็นธรรมทางคดี
ทุกผู้ชมครับตำรวจก็คุมตัวในลีฟไปนะครับ
วันนี้ไปชี้จุดนะครับจุดที่ทิ้งเสื้อผ้า
เพราะเมื่อคืนนี้ตอนขี่รถหนีเนี่ยมีถอดเสื้อผ้าทิ้งด้วย
แต่หาไม่เจอนะฮะ ก็ชี้จุดเสร็จก็คุมตัวกลับมาโรงพักอีกรอบนึง
ตำรวจตัดสินใจไม่พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุก็คือบ้านตาของในลิฟต์

ไม่น่ารอดตำรวจบอกไม่ต้องทำดีกว่าเพราะว่าพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุมันก็ชัดเจนหมดแล้วทั้งกล้องวงจรปิด
แล้วก็คนที่อยู่ที่บ้านเขาเห็นเหตุการณ์กันหมด
คือยังไงก็ไม่รอดหรอกคดีมันชัดเจนว่าก่อเหตุยังไง
แจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของพรบออาวุธปืนแล้วก็เรื่องของสารเสพติดด้วยนะฮะ
เนื่องจากตรวจปัสสาวะและปัสสาวะสีม่วงเสพยาเสพติด
พรุ่งนี้จะส่งตัวไปสารจังหวัดสุโขทัยนะฮะไปฝากขังพร้อม
กับคัดค้านการประกันตัวนะครับ คือทีมข่าวเราเนี่ยได้ภาพ
กล้องวงจรปิดมานะคะก็เห็นพฤติกรรมของลีฟ
หลายอย่างมากค่ะพี่อุ๋ย ดูตอนกลางคืนก่อนแล้วกัน ครับ อืม
กลางคืนคนหนึ่งเขาหลับเขานอนกันลิฟต์ไม่นอนนะคะ
ลิฟต์ไม่นอนออกมาทำอะไรไม่รู้แหละที่ลานหน้าบ้าน
บางทีหาของไม่เจอ ก็จะไปหาบ้านตาบ้านยาย
เหมือนครั้งนี้เลย เขาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ แต่แม่ทำงานกรุงเทพ
นี่อะไรขยันเหรอขยันกลางดึกกลางดื่นอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้ทำอะไรอะพี่อุ๋ย แต่มันที่แน่ๆมันไม่ได้มันไม่ใช่งานอะ เอาเอา ดูสิ
ทำไม้กวาดทางมะพร้าวเหรอคะก็เอาไม้เอากิ่งไม้มารวมรวมรวมกัน
ขยันหรือดีดหรือหลอนหรืออะไรยังไง ไม่รู้เลยจริงจริงเวลาหาของ
พูดคนเดียวด้วยนะเวลาหาของหาอะไรไม่เจอปุ๊บไปแล้ว
ไปบ้านตาบ้านยายแล้วแล้วก็จะชอบแบบส่งเสียงไม่พอใจ
แสดงว่าบ้านอยู่กันห่างแค่นี้เอง นี่ อ่า ก็เดิน ถึงแล้วไง ไปแล้วนั่นเห็นไหม
แค่ร้อยสองร้อยเมตรนี่ถึงแล้วเนี่ย ใช่ค่ะยี่สิบแปดพฤศจิกายนทุ่มหนึ่ง
เอาแล้วไม่รู้แหละว่าลีฟเป็นอะไรแต่ลีฟอารวาสอะ
กับยายทะเลาะเรื่องวัวล้มเลี้ยงวัวใด
ไหวไหมล่ะอย่างนี้มีหลานชายอายุยี่สิบสี่นะแทนที่จะเป็นเรี่ยวเป็นแรง
คอยดูแลบ้านดูแลตายาย
ไม่เลยนะคะ วันหาเรื่องเอ้า
ตีสามยี่สิบเอ็ดนาทีสามสิบพฤศจิกายนค่ะ

ขุดดินก่อกองไฟค่ะพี่อุ๋ย

ขุดดินก่อกองไฟตีสามยี่สิบกว่านาที
ส่วนเช้าก่อนที่จะเกิดเหตุ
ลีฟเดินส่งเสียงโวยวายตลอดเวลา
บางครั้งก็เข้าไปหาตากับยายพยายามจะทำร้าย

นี่เนี่ยก็คือคลิปเนี้ยนี่ดูลิฟต์ก่อนมา
ใครจริงอะไรหรอกแต่แกจะมาเททำไมล่ะลูกโปยเหนื่อยโว้ย ปากว่ามันไม่ทันแห้งยาเลยเรียกปืนนะ กูเหนื่อย กูจะจีร้านที่แป๊บไว้
ไฟกูไม่ได้จ่าย จะสร้างความเดือดร้อน

มันล่าไม่เป็นไร
มีอะไรเรา จะแกจะโกงอะไรมันน่าหาเราเอาทุกอย่างเลยเหรอ
ไอ้เรื่องโกงเกิงเนี่ยก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางอะแต่ลิฟบอกลิฟป้องกันตัวเนี่ย
ก็ยังไม่เห็นนะว่าคลิปไหนที่ลิฟต์ป้องกันตัว
และฤทธิ์ตะโกนบอกกูเหนื่อยกูเหนื่อยน่ะเหนื่อย

นี่เขาแก่ขนาดนี้ต้องมากวาดข้าวเนี่ยถือคราดกวาดข้าวลิฟต์ทำอะไร
นี่วิ่งเข้ามาจะตียายน่ะดูยายเกือบล้มน่ะ
ผลักไปแล้วเนี่ย แล้วจะไม่ให้ตาป้องกันยังไง
ตกลงใครป้องกันตัวนี่สร้างความเดือดร้อนให้กูไปถึงไหนรีบ
เอาใครที่ เสพยาเสพติดข้องเกี่ยวยาเสพติดดูเอาไว้นะฮะ
ถึงเวลานี้มันกู่ไม่กลับจริงนะ

คุณผู้ชมดูภาพเอาแล้วให้ภาพมันเล่าเรื่องเนาะ

ซึ่งลีฟอันนี้ยายเล่าใช่ไหม
ลีฟเคยบีบคอพยายามฆ่ายาย
เคยลากยายไปกับพื้นจับกดน้ำ
เคยขู่ฆ่ายกครัวพี่น้องถ้าไม่ยกสมบัติให้
เคยจะเผาบ้านแล้วสุดท้าย

เพราะอะไรตอนแรกบอกว่าหามือถือไม่เจอแล้วโวยวายใช่ไหมคะ
บอกตาห้ามขึ้นบ้านอะไรเนี่ย
ขอเงินไปซื้อยาแล้วไม่ได้แล้วอ้างว่ามือถือหายค่ะ

เอาจริงนะในคอมเมนต์เนี่ย

วันนี้ญาติญาติเนี่ยนิมนต์พระมาทำพิธีสวดเรียกวิญญาณ
คุณตาประดิษฐ์ให้กลับเข้าร่างตามความเชื่อนะคะ
ก็เอาไม้ไผ่มาทำเป็นหลักสี่มุมเอาสายสินมาโยง
ทำกระทงอาหารวางสี่มุมจุดทูบเทียนที่มุมทั้งสี่
จุดทูบเก้าดอกหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
บอกกล่าวพระแม่ธรณี แล้วพระท่านก็สวด
ก่อนที่จะตัดได้สายสินหักเสาไม้ไผ่ทิ้ง
ให้ลูกเนี่ยจุดทูปเรียกวิญญาณแล้วก็พาเดินไปที่โรงศพ
นี่เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อในแถบนี้เขาอะนะคะ ครับ
เขาบอกว่าเป็นพิธีการที่จะให้ดวงวิญญาณเข้าร่าง

แต่ทุกคนก็โล่งใจแล้วก็ดีใจ
ที่ตำรวจจับลิฟต์ได้สักที
เอาจริงหลานใครใครก็รัก
ต่อให้มันเป็นคนแบบนี้น้าก็รัก

ถ้าขนาดนี้แล้วเนี่ย ประหารไปเลยเถอะ
รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าเขา พกปืนอยู่ตลอดเวลา
กลัวว่าเขาจะย้อนกลับมาอีก
แล้วอยากให้เขาได้รับโทษสูงสุดยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะถึงขั้นประหารไปเลยเพราะว่าไม่ไหวแล้วหลายครั้ง หลายรอบ
ไม่ใช่ว่าไม่รักหลาน ไม่ใช่ว่าไม่ห่วงแต่ว่าเขา ทำหลายครั้งแล้ว
เขาพูดแล้วว่าถ้าเขาออกมาคนที่อยู่ ยกเว้นแม่เขาต้องตายหมด

ถ้าเขาจะมาแบบมีการประกันตัวนี่คือคงไม่อยากให้ประกันตัว

ไม่อยากให้ออกมาเลยด้วยซ้ำ

อยากให้เขาตายตกตามตาไปเลย

ดีดไงเมื่อคืนยังหลอนอยู่ในปืน
แต่เสื้อเนี่ยเปลี่ยนเสื้อนะบอกผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปมอบตัวผมไม่ได้หนี

แต่ก็ไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมมัน

หลักฐานในกล้องวงจรปิดมันชัดเจนอยู่แล้วว่าทำอะไรไว้

เขาบอกว่าอะไรนะอยากบวชหน้าไฟให้ตาใช่ไหมคะ
ไม่อยากคิดภาพเลยเข้าไปบวชในวัดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อยากให้มาแล้วมั้งนะ อืม อ่า ญาติไม่ประกันตัวนะคะ